คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนกันหน่อยนะคะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเราจะถ่ายภาพอะไรไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเนี่ย
เราไม่เห็นการใช้กล้องแบบเป็นกล้องวิดีโออะ
ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายนะใช่ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างอยู่ในมือถือหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือที่จีนเขาบอกว่าเดี๋ยวทดลองหน่อย
ถ่ายมุมสูง หนึ่งหมื่นแปดพัน เมตรโดยใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ
ซึ่งใช้มือถือล้วนเลยเขาเอามือถือขึ้นบอลลูนไปเลยนะ
ทดสอบค่ะคุณผู้ชมถ่ายคลิปวีดีโอไลฟ์สตรีม
บนความสูง สามหมื่น เมตรเหนือพื้นดินเขาตั้งใจไว้แบบนี้
จากภาพจะเห็นได้ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยสามารถบันทึกภาพได้อย่างคมชัด
สวยงามจนกระทั่งไปถึงระดับความสูง หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ เมตร
อุณหภูมิต่ำประมาณติดลบ ห้าสิบ องศาเซลเซียส
หลังจากนั้นก็กล้องก็ทำงานไม่ได้หมายความว่าถ่ายได้สูงสุดเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่า
พัฒนาสมรรถนะของโทรศัพท์ให้สามารถใช้งานได้แม้ในสภาพอากาศที่แปรปรวนแบบสุดขั้วนั่นเอง
แต่กล้องเขาถ่ายดีนะไม่ได้ เมาถ่ายดี่ จริง ใช
สำหรับที่ใช้ทั้งเลนส์ที่เป็นกล้องแบบว่ากล้องโปรจริงรวมถึงกล้องในมือถือเนี่ย

แล้วคือเขาทำได้เหมือนกันแล้วกล้องดีมาก
บางคนคือเขาไม่ได้ตั้งใจจะใช้อะไรเยอะในโทรศัพท์มือถือไง